ที่วัดประชุมโยธีอำเภอเมืองจังหวัดพังงาพระเทพปัญญาโมลีเจ้าอาวาสวัดพร้อมกับนายอำเภอ
เป็นตัวแทนร่วมแจกข้าวสารและหน้ากากอนามัยให้กับประชาชน
เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนและช่วยลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน
พระเทพปัญญาโมลีเจ้าอาวาสกล่าวว่า
ทางวัดได้ร่วมกับผู้ใหญ่ใจดีในพื้นที่จังหวัดพังงา
สมทบทุนนำไปจัดซื้อข้าวสารถุงละห้ากิโลกรัม
จำนวนหกร้อยถุงและหน้ากากอนามัยอีกจำนวนหกร้อยกล่อง

เพื่อช่วยเหลือในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจและสินค้าทยอยปรับราคาขึ้น
โดยเน้นแจกให้กับกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการคนตกงาน
รวมถึงผู้ที่มีรายได้น้อย